เช้าวันนี้นะคะก่อนออกไปทำงาน

ที่จะป้องกันตัวเองจากภัยสังคมเหล่านี้
เพราะอย่างที่คุณสุภาษาราโปรยไปตั้งแต่เบรกที่แล้ว
ว่าคนที่ก่อเหตุเดี๋ยวนี้คุณคะ

ล่าสุดค่ะสถาปนิกหนุ่มหนุ่มจริงอายุยี่สิบแปดปีไปก่อเหตุค่ะ
ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายใต้กระโปรงหญิงสาว
ที่สถานีรถไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนจ้า
เป็นเรื่องเป็นราวนี่คือคลิปค่ะแต่ขออนุญาตเบลอจริง
เพราะว่าไม่อยากให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแต่เอาล่ะเบื้องต้นแบบนี้
นี่คือหลักฐานชิ้นโบแดงเลยนะคะที่ตำรวจตามไปตะครุบจับมาได้
แล้วหลักฐานมันปรากฏทนโทษแบบนี้ถามว่าเจ้าตัวยอมรับไหม
รับค่ะบอกว่าก็เห็นว่าเหยื่อหน้าตาดีสวยน่ารักตรงสเปค
ก็เลยนั่นแหละพอเห็นว่าใส่กระโปรงสั้นปุ๊บ
เอาล่ะพอเหยื่อขึ้นไปบนไดเลื่อนใช้มือถือช้อนเลยค่ะ
แอบถ่ายใต้กระโปรงค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอ๊อฟ
เป็นสถาปนิกหนุ่มนะคะที่สุดแล้วถูกตำรวจสนบางเขนจับกุมได้
คืออย่างที่บอกไปหลักฐานมันคามือค่ะเป็นคลิปแอบถ่ายใต้กระโปรงหญิงสาวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อวานช่วงสาย
ตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากพี่รอปภสถานีรถไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนบอกว่า
เห็นชายคนนี้ในออฟเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายใต้กระโปรงหญิงสาว
อายุสักประมาณสามสิบปีเนี่ยกะปีนเกลียวด้วยตัวเองอายุยี่สิบแปดนะ
ขณะที่หญิงสาวเนี่ยเดินขึ้นบันไดเลื่อนสถานีรถไฟฟ้าจึงแจ้งให้ผู้เสียหายเนี่ย
รู้ตัวก่อนแล้วจับกลุ่มผู้ชายก็คือนายอ๊อฟไว้ได้
นายอ๊อฟคนก่อเหตุบอกว่า ทำงานเป็นสถาปนิกบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ย่านลาดพร้าวโอ้เป็นสถาปนิกด้วย คุณคิดดูสิสถาปนิกเป็นคนก่อเหตุ สถาปนิกนะ
แต่ไม่ได้แปลว่าสถาปนิกจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะคะอย่าเป็นแบบนั้นไปนะคะ
เดี๋ยวก่อนเกิดเหตุนายอ๊อฟบอกว่ากำลังจะไปทำงานโดยใช้รถไฟฟ้า
ขณะขึ้นบันไดเลื่อนเห็นผู้เสียหายหน้าตาดีนุ่งสั้นจึงห้ามใจไม่ไหว
เดินเข้าไปเลยค่ะใกล้แล้วใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายใต้กระโปรง
ฟังเสียงผู้ต้องหาหน่อยค่ะ
ได้ยินใช่ไหมคะบอกว่าผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจทำด้วย
คุณค่ะตำรวจตรวจสอบให้ลึกกว่านั้นตรวจสอบเพิ่มเติม
มือถือของนายอ๊อฟเนี่ยปรากฏว่า มันมีแอบถ่ายคลิปสยิวใต้กระโปรงผู้หญิงหน้าตาดีอีกคนหนึ่ง
แต่บอกว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกตำรวจเค้นสอบค่ะ
อ๊อฟบอกว่าเฮ้ยไอ้คลิปล่าสุดเนี่ย
มันเป็นคลิปของแฟนผม มันเป็นคลิปของแฟนผม
ที่ถ่ายรูปไว้ด้วยกันยืนยันแบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณที่จะไปอ้าง
แต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็แจ้งความนะคะ
คือข้อหากระทำการให้ผู้อื่นได้รับความอับอาย
แล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
เห็นหน้าเขาสวยแล้วอยากเห็นอย่างอื่นเขาอย่างนี้เหรอ?
ไม่ได้นะ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะอ๊อฟค่ะ ไม่ได้ค่ะ เออ